ส่วนลูกสาวตัวน้อยของพี่หนุ่มกัญชัยกับคุณเมปณิตาปฏิดานะฮะ
ก็คือน้องมายูน้องมายูคนในโลกโซเชียลชื่นชมน้องมายูอีกแล้ว
เพราะเป็นภาพน่ารักของน้องมายูนะครับที่ได้ก้มลงกราบ
พระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชครับ
ก็เป็นภาพความประทับใจนะครับที่ถูกโพสต์ผ่านอินสตาแกรมของดาราสาวเมปฏิดากำเนิดพลอย
คุณแม่คนสวยของน้องมายูวัยสองขวบนี่แหละครับภาพนี้นะครับ
ที่ได้มองพระบรมชายาลักษณ์นะฮะยกมือไหว้ใช่ครับ
แล้วก็ย่อข่าวเหมือนลักษณะของการจะกราบเนี่ยนะครับ
โดยได้บอกเล่าถึงความน่ารักน่าชังของทายาทตัวน้อยที่เดินไปไหว้และก้มกราบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอยู่หลายครั้งอย่างสวยงาม
โดยที่คุณแม่เมย์บอกนะครับว่าไม่ต้องบอกสร้างความปราบปลื้มให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก